คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยมีผู้ชายคนนึงชื่อว่านายโกเต๊ะอายุ
ถูกคนร้ายเนี่ยใช้ของแข็งตีเข้าที่หน้าตีเข้าที่หัวจนเสียชีวิต
ก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองปรางอำเภอเมืองพัทธลุง
สับปะเหลอบอกว่าเผาศพไปสี่ชั่วโมงกว่า
ปกติแค่สองชั่วโมงก็จะมอดไหม้หมดแล้วกลายเป็นว่าสี่ชั่วโมง
ยังไหม้ไม่หมดค่ะร่างกายยังเหลือบางส่วนเขาก็เลยไปดู
ที่บริเวณแผ่นหลังศักยันต์เอาไว้เป็นยันเก้ายอด
ถึงขั้นที่สับปะเหลอต้องเรียกญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตว่ากลับมาอีกรอบ
มาขอขมาศพอีกรอบครับแล้วทางญาติก็ต้องโทรศัพท์ไปหาอาจารย์
ศักยันต์ให้ผู้เสียชีวิตถามอาจารย์ว่าต้องทำพิธีกรรมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
จะได้เผาให้แบบเสร็จเรียบร้อยตามขั้นตอนของพิธีทางศาสนานะคะ
ผู้หญิงที่ร้องไห้อยู่เนี่ยนะคะคือน้าแมวนะคะเป็นคนที่เลี้ยงผู้ตายมา
ก็ญาติญาตินะคะทำพิธีเผาศพให้กับโกเต๊ะหรือนายชาลิตขุนรักอายุสามสิบสามปี
โกเต๊เนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าถูกคนร้ายใช้ของแข็งตีเข้าที่หน้าตีเข้าที่หัว
คือนำศพออกมาจากโรงแล้วเผากลางแจ้งนะคะที่วัดหนองปรางอำเภอเมืองพัทธลุง
สัปเหร่อใช้เวลาเผาไปสี่ชั่วโมงกว่าสัปเหร่อบอกว่าปกติสองชั่วโมงก็เป็นเท่าฐานไปหมดแล้ว
ปรากฏว่าศพเผาไหม้ไม่หมดก็เลยไปดูที่แผ่นหลังผู้เสียชีวิตศักยันต์เก้ายอดเอาไว้ค่ะ
คือศพคว่ำหน้านะคะครับก็เลยโทรตามญาติว่ากลับมาทำพิธีขอขมาศพอีกรอบนึง
พอญาติมาถึงก็เห็นว่า รอยสักยันต์เก้ายอดกับเสือเพ่น ไม่มีรอยเผาไหม้เลย
ถึงขั้นโทรหาอาจารย์คนที่ศักยันต์ให้ อาจารย์ก็เลยบอกขั้นตอนการทำพิธี
จุดทูบเก้าดอกเทียนหนึ่งเล่มใช้มีดหมอตัดครึ่งแล้วโยนไปในกองเพลิง
ทีนี้ญาติทำตามค่ะทำตามขั้นตอนแล้วบอกผู้ตายว่าไม่ต้องห่วงลูกเมีย
ไม่ต้องห่วงเรื่องคดีจะช่วยเต็มที่ ถ้าไม่ยอมไหม้ ญาติก็จะไม่ยอมกลับ
คือญาติพูดแบบนี้เลยนะแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่อาจารย์ศักยันต์บอก
ผ่านไปแค่ยี่สิบนาทีค่ะ
ไฟก็ลุกไหม้ร่างจนเป็นเท่าฐานทั้งหมดนะคะ

คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา
ก็ลงพื้นที่ไปคุยกับสับปะเหลอนะคะที่เผาร่างผู้ตายเมื่อวานนี้
ปะเหลอบอกว่าทำหน้าที่นี้มาห้าปีเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
เชื่อว่าคนตายน่าจะห่วงเรื่องคดีเพราะยังจับคนร้ายไม่ได้ค่ะ
พูดตรงๆว่าไม่เคยเจอผมสงสัยว่าทำไมที่ผมไม่เหมือนก็บางสิ่งบางอย่างก็วิญญาณเขายังเป็นห่วงอยู่คนที่ทำเขาอะ นั่นจับไม่ได้บ่วงอื่นเขาน่าจะไม่เป็นห่วงแล้วห่วงห่วงเรื่องคดีมากกว่า ด้านน้าแมวค่ะที่ร้องไห้ในคลิปนะคะเป็นน้าสาวของผู้ตายนางพรรัตน์แสงจันทร์ก็เลี้ยงผู้ตายมาตั้งแต่เล็ก
กอะค่ะบอกว่าตกใจมากจริงที่ศพของหลานไฟไม่ไหม้ทั้งๆที่ตอนทำพิธียังเห็นไฟไหม้ทั่วโลงศพอยู่เลย
นี่คือผู้ตายนะคะเขาก็มีรอยสักนะคะ ครับมีรอยสักที่หลังแล้วก็ที่แขนอย่างเนี่ยตามภาพเห็นมีรอยอยู่
ทีนี้ค่ะน้าแมวบอกว่า พอสับปะเหร่อโทรศัพท์ไปบอกว่าให้กลับมา
เรียกญาติญาติให้กลับมาอีกรอบนึงก็รีบกลับไปนะคะกลับไปที่วัด
แล้วก็โทรหาอาจารย์ที่ศักยันต์ให้กับหลานชายถามอาจารย์ว่าบอกวิธีแก้หน่อย
แล้วก็ให้สับปะเหลอเป็นคนทำพิธี พอทำพิธีตามขั้นตอนที่อาจารย์ศักยันต์บอก
ก็ไฟไหม้เผาร่างจนไหม้อะค่ะ น้าแมวบอกว่าหลานชายคนนี้เป็นคนชอบเรื่องของขลัง
รอยสักเก้าแถวกับเสือเพ่นเนี่ยศักดิ์ตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบห้าแล้วนะคะ
อกจากนี้ยังมีของขลังเป็นพระปิดตา
หลานได้ให้ภรรยากับลูกชายเก็บไว้นี่ค่ะคนละชุด
หลานชายเคยบอกว่าผมเนี่ยฟันแทงไม่เข้านะ
เพราะว่าเขาชอบเรื่องของของขลังมาก
แมวก็พาทีมข่าวไปดูจุดที่เผาศพเมื่อวานด้วยนะ
ก็เป็นการเกาะอิดขึ้นมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ

รอจนกว่าจะจับคนร้ายได้จุดเนี้ยค่ะ อืม เตะตามคนที่ทำร้ายเตะมาเลยลูก เตะตรงตามแล้วก็เอาปลาของเตะลบมาให้ได้ แล้วก็ให้จับคนได้ไปจดใช้กรรมนะลูกนะไม่ต้อง
ห่วงผมวันแทงไม่เข้า ผมสักเก้ายอดผมมีพระดี
แท่นอิดนี้นะคะก็เป็นสถานที่ที่ใช้เผาศพ
สำหรับศพที่ยังจับคนก่อเหตุไม่ได้

นี้แล้วก็ยังไม่เก็บอัฐิ
นางสุปริยาอินยอดภรรยาของผู้ตาย
เป็นคนเจอศพเป็นคนแรกก็พาไปดูในจุดเกิดเหตุค่ะ
เป็นคอกหมูอยู่ในสวนยางพารา
เธอก็บอกว่าสามีเธอมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงหมูให้กับน้าสาว
แต่วันเกิดเหตุสามีขี่รถจักรยานยนต์ออกไปคอกหมูคนเดียว
ว่าคนร้ายดักรออยู่ที่คอกหมูค่ะ
พอสามีเธอไปถึงถูกตีเข้าที่หน้าแล้วก็ถูกตีเข้าที่หัวด้วย
พอเธอตามไปนะคะเห็นว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
สภาพศพคือ ตัวเนี่ยพาดอยู่กับคอกหมูแล้วเลือดท่วมเลย
นายวิรายุทธ์หอยทรัพย์เป็นญาติกัน ก็บอกว่า จับผู้ต้องสงสัยไปส่งตำรวจ
แต่เขากลับทุบรถกระโดดหนีจากรถไปเลยอะ ถัดจากนั้นสองวัน
โรงจอดรถของนายวีรยุทธ์ ก็ถูกเผาจนวอดนะคะ ครับ
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าตอนที่เห็นสภาพศพของสามีเนี่ยนะ
เห็นชัดเลยว่าถูกลากทำร้ายตั้งแต่หน้าคอก
สงสารสามีมากแล้วก็เจ็บใจมากที่สามีต้องมาตายแบบนี้
บอกว่าเหตุการณ์นี้มีผู้ต้องสงสัยสองคนค่ะครับ
สองคนนี้น่าจะร่วมมือกันก่อเหตุ
คนแรกคือในต่อเป็นช่างศักดิ์ที่สามีไปใช้บริการบ่อย
คนนี้เพิ่งพ้นโทษคดีพยายามฆ่าพ้นโทษมาไม่ถึงปี ครับ
อีกคนนึงคือในปั่นเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
อยู่ห่างจากคอกหมูที่เกิดเหตุไม่กี่เมตรนะคะ
คนนี้มีพิรุษตรงที่จู่โทรมาถามญาติว่า
คนตายถูกลอบทำร้ายอาการเป็นยังไงบ้าง
ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น

เนี่ยค่ะสองคนนี้ภรรยาของผู้ตายสงสัย
ครับภรรยาของผู้ตายบอกว่าในต่อสงสัยว่าจะเป็นคนก่อเหตุเพราะว่าทั้งคู่สนิทกัน
จังหวัดนครศรีธรรมราชที่สามีห้อยติดตัวเอาไว้อะแล้วห้อยติดตัว
คงกระพันชาตรีฟันแทงไม่เข้ายิงไม่ออก
ราะว่าจะต้องไปศักดิ์ไง ไม่งั้นศักดิ์ไม่เข้า
ใช่เขามั่นไม่เข้ามั่นใจว่านี่คือวัตถุมงคล
แต่หายไปด้วยนะคะ อืม วัตถุมงคลหลวงพี่หลวงเกิ้ง
อันนี้เขาเป็นของดังของขลังของคนในพื้นที่เขา
ต้องถอดสร้อยพระที่แขวนอยู่พี่ที่ก็แขวนอยู่ถอดก่อน
ถึงจะศักดิ์เข้าขอให้เขามาเข้ามามอบตัวโดยเร็วที่สุด
มาขอกรรมาแฟนหนูให้ได้ถ้าเขาขอไม่ได้หนูก็
ไม่เก็บกระดูกของเขาค่ะพี่ไว้ไว้แบบนั้นเลยพี่
หนูขอสาบแจ้งเลยนะพี่ขอให้มันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
มันทำมาหากินไม่ขึ้นขอให้แฟนของหนูที่มันเอาพระไป
จงตามติดตัวมันไปตลอด ให้มันร้อนรุ่ม อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ติดพี่สองคนนี้น่าจะมีคนใหญ่คนโต
ช่วยเขาอยู่พี่แล้วก็หนูว่าต้องเป็นเด็กเด็กเส้นอะไรแบบนี้อะ
น้าสาวของคนตายบอกว่าปีที่แล้วอะค่ะ ในต่อมาขอทำงานด้วย
แต่เธอไม่ยอมให้มาทำงานด้วยเพราะว่าเพิ่งพ้นโทษออกมา
แต่ในต่อก็พยายามตื้อนะคะมากินมานอนที่บ้าน
ทนไม่ไหวญาติถึงขั้นต้องช่วยกันไล่อะ

แจ้งตำรวจว่าผู้ตายครอบครองปืนผิดกฎหมายเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
พฤษภาคมหลานชายก็มาถูกฆ่าตายเนี่ยค่ะ
ช่วงเย็นวันเดียวกันนายวิรยุทธ์หอยทรัพย์ซึ่งเป็นญาติกัน
ไปจับตัวในต่อไปส่งตำรวจ
ในต่อกระโดดรถหนีไปเลยค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชม

นายวิรยุทธ์ถูกตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำในฐานะพยาน
ช่วงบ่ายวันเดียวกันโรงจอดรถของนายวีรยุทธ์
ถูกลอบวางเพลิง มีคนเห็นนะคะ
คนร้ายเป็นผู้ชายสองคน
วิ่งไปขี่รถจักรยานยนต์แล้วหลบหนีไป
อืม ทีนี้ค่ะเรื่องนี้ก็แบ่งเป็นสองคดีนะคะ
ก็คือคดีที่นายชวลิตถูกฆ่าตายนะคะ
ท้องที่สพโคกชะงายแล้วก็มีคดีวางเพลิง

ทลุง คุณสุชาดาทีมข่าวของเราก็พยายามถามความคืบหน้า
เรื่องคดีจากทั้งสองพื้นที่นะคะสองโรงพัก
ร้อยเวรบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้ผู้กำกับเป็นคนให้ข้อมูล
ผู้กำกับติดประชุมตอนที่ทีมข่าวของเราไปถึง